กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
วินาทีที่คุณผู้ชมรอคอยนะครับ
และเป็นวินาทีที่ครอบครัวของคุณยายชูจากบุรีรำ
ก็จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบคำถามทั้งหมดสี่ข้อ
เพื่อจะได้ทุนไปต่อลมหายใจของพวกเขาในวันนี้นะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ

ท
ต้องมีสมาธิดีนะครับกับการเลือกเรื่องที่จะขึ้นมาตอบ

ว่าเรื่องนี้จะเลือกให้ใครขึ้นมาตอบ

ขอเชิญยายชูมาตอบชีวิตเป็นคนแรกครับ

เรื่องเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูคำถามทั้งห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่ง
จังหวัดบุรีรำ
เรื่องที่สอง
วัด เรื่องที่
ภาษาไทย

ไผ่พงศธร
เรื่องที่ห้าขยะ วัด
ยายเลือกเลยเหรอฮะ
ยายชูเลือกที่จะตอบเรื่องแรกคือเรื่อง เรื่องวัดค่ะ

ยายจ๋าไปวัดบ่อยไหมครับ

จากวัดที่ยายพูดมาแล้วไปวัดอื่นมาบ้างไหม?
ไปวัดบันดาลโคกวัดประสาทไปหมด ถ้ามีแรง

ใครมาบอกว่ามีงานบุญงานบวชอะไร

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
วัดใดต่อไปนี้ ไม่ได้อยู่ในอำเภอบ้านด่าน
ตัวเลือกที่หนึ่ง วัดดงเย็น
ตัวเลือกที่สองวัดป่าสามัคคีธรรม
ตัวเลือกที่สามวัดป่าตะโกตาเนธ
ตัวเลือกที่สี่วัดป่าหนองบึง
ขอตอบ วัดตะโกตะเนตร
ยายพร้อมเลยนะครับ เลือกตอบตัวเลือกไหนครับ จ้ะ ตัวเลือกที่สามค่ะ
ตัวเลือกที่สามวัดป่าตะโกตาเนธครับ
เราจะไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้านะจ๊ะยาย จ้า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
คนฉลาด จะรู้จักพินิจพิจารณาก่อนที่จะทำอะไรลงไป ผิดกับคนโง่ ที่มุ่งแต่จะทำโดยไม่พินิจพิจารณาให้ดีเสียก่อน
ข้อความข้างต้นหมายถึงสำนวนสุภาษิตใด ตัวเลือกที่หนึ่ง
ไก่ดีตีล่าตีล่าไก่ขี้ข้าตีเอาตีเอา
ตัวเลือกที่สอง ไก่รองบ่อน ตัวเลือกที่สาม
เคาะกะลามาเกิด ตัวเลือกที่สี่ ขี้ใหม่หมาหอม
ผมตัดข้อสามกับข้อสี่ออกครับ ก็เลยลังเลว่ามันจะเป็นข้อหนึ่งหรือข้อสอง
ผมก็เลยเลือกข้อหนึ่งเพราะว่าความหมายมันน่าจะใกล้เคียงกว่า เพราะ
ถ้าพร้อมแล้วน้องเซฟเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งไก่ดีตีล่าตีล่าไก่ขี้ฆ่าตีเอาตีเอาครับ
ข้อนี้ถ้าน้องเซฟตอบถูกด้วยนะครับนั่นหมายความว่าครอบครัวของเราจะได้ทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ส่วนข้อที่เหลืออีกสองข้อด้วยกัน ลุ้นเงินแสนและเงินล้าน
ทุกคนจะทำได้ไหมเซฟจะต้องวางเรื่องให้ดี
เซฟจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ น้องซี น้องซีครับ
และจะเลือกเรื่องไหนให้น้องซีขึ้นมาตอบครับคิดให้ดีก่อนลูก
เหลือจังหวัดบุรีรัมย์ เหลือไผ่พงศธรเหลือเรื่องขยะ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
แน่ใจนะ ขอเชิญน้องซีมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ ครับ
น้องซี เคยย้ายไปจังหวัดอื่นไหม ไม่เคยค่ะ
เป็นคนอำเภออะไรลูก อำเภอบ้านด่าน อำเภอบ้านด่านค่ะ ค่ะ
งั้นมาฟังคำถามเลยดีกว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

คือ หมายเลขใดในรูปตัวเลือกที่หนึ่งหมายเลขหนึ่ง
ตัวเลือกที่สองหมายเลขสอง ตัวเลือกที่สามหมายเลขสาม
และตัวเลือกที่สี่หมายเลขสี่
พร้อมไหมลูก พร้อมแล้วน้องซีเลือกตอบ พร้อมค่ะ
ตัวเลือกไหนครับ ตัวเลือกที่สองหมายเลขสองครับ หมายเลขสองครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องและโชคดีนะลูกนะซีนะ
เหลือข้อสุดท้ายหนูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
แตมและนาโต๊บ แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้นาโต๊บขึ้นมาตอบครับ นาโต๊บค่ะ
ขยะฮะ ทำไมเลือกขยะให้น้าโต๊บลูก น้าโต๊ะไปเก็บขยะบ่อยฮะ
เป็นงานของน้าโต๊บ ขอให้โชคดีนะลูกนะ ขอเชิญน้าโต๊บมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ ค่ะ
เก็บขยะมานานยังครับ นานแล้วค่ะ นี่รู้จักไหม รู้จักค่ะ
ภาษาที่เราเก็บกันเขาเรียกขวดอะไร ขวดน้ำ
แบบนี้ขายได้ราคาดีไหม มันก็ดีได้สองใบกิโลละสองบาท
สามบาท คำถามสำหรับเรื่องนี้คือสิ่งนี้ครับ
ถุงน้ำหนัก หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมนี้บรรจุขวดพลาสติกจำนวนกี่ขวดครับ
ตัวเลือกที่หนึ่ง สี่สิบห้าขวด ตัวเลือกที่สอง สี่สิบเจ็ดขวด
ตัวเลือกที่สาม สี่สิบเก้าขวด
ตัวเลือกที่สี่ ห้าสิบเอ็ดขวด
มันลังเลกับเลขสองกับเลขสี่ก็ใกล้ใกล้เคียงกันก็เคยขายค่ะ
ก็เลยตอบข้อสี่เลยห้าสิบเอ็ด ข้อสี่แล้วกันค่ะ ตอบแล้วนะครับ
ค่ะ ถ้าตอบแล้วพี่ต๊อบเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ข้อสี่ค่ะ ตัวเลือกที่สี่ ห้าสิบเอ็ดขวดครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับพวกเราเอาใจช่วย
แล้วก็รวมทั้งคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับช่วงหน้ามาเอาใจช่วยครอบครัวของคุณยายชูจากจังหวัดบุรีรำกันว่า
จะสามารถกู้วิกฤตให้เป็นโอกาสกับการตอบคำถามถูกทั้งหมดสี่ข้อหรือไม่ในเกมต่อชีวิตช่วงหน้าครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ ถุงน้ำหนัก หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมใบนี้
บรรจุขวดพลาสติกจำนวน กี่ขวด ข้อสี่ค่ะ
มาดูคำตอบไปพร้อมๆกันครับ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า